มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องของเสียท็อปค่ะ
คือตอนนี้เขายังอยู่ที่ฮ่องกงอยู่
เราก็รอว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมาเขาจะมาแถลงข่าวสักที
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทางด้านผู้บัญชาการสำนักงาน

บอกว่าเสียท็อปอยู่ฮ่องกงได้ไม่เกินสามสิบวัน

แต่ทีนี้เรื่องของพริตตี้ดาที่บอกว่าเป็นเจ้าสาวของเสียท็อป
คุณผู้ชมตอนแรกเขาไปร้องขอความเป็นธรรม

ทนายรณรงค์ก็ช่วยตั้งแต่เริ่มมีคดีความตั้งแต่เกิดเรื่องมา
แล้วทนายรณรงค์ก็รอนะให้ไปแจ้งความไปแจ้งความ
ถ้าไม่แจ้งความมันก็จับเสียท็อปไม่ได้
ก็นี่ไงมันก็เลยกลายมาเป็นประเด็น
เป็นการประกาศเลิกยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้
ดิฉันอ่านตามที่ทนายรณรงค์โพสต์เลยนะคะ ครับ
โดยโพสต์บอกว่าเรื่องเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวหมื่นล้าน
ทางทนายรณรงค์แก้วเพชรและกลุ่มทนายความในเครือข่าย
ขอยุติให้ความช่วยเหลือทุกด้าน
จะเกิดอะไรขึ้นไม่เกี่ยวกับทางกลุ่มอีกต่อไป
ขอแจ้งให้ประชาชนทราบโดยทั่วกัน
ครับ มันเกิดอะไรขึ้น ทนาย รณรงค์ถึงไม่ช่วยพริตตี้ดาแล้วล่ะโอ้โหคุณ นั่นน่ะสิ
ใช่ก็เลยบอกว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือเปล่า
ทนายรณรงค์รู้เรื่องอะไรหรือเปล่ารู้ความจริงแล้วใช่ไหม
ทีมข่าวของเราก็อยากรู้เหมือนกันแล้วก็ไปหาคำตอบมาให้คุณผู้ชม
เพราะว่าถามที่ทนายรณรงค์นะคะ
ซึ่งทนายรณรงค์เนี่ยก็อธิบายสั้นบอกว่าก่อนหน้านี้
ผมก็รอให้ฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยเขามาแจ้งความแล้วมันมีการเลื่อนมาหลายครั้งไง
รวมถึงมันมีข้อมูลบางส่วนที่ฝ่ายเจ้าสาวยังคงปิดบังอยู่

นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทนายรณรงค์บอกว่าไม่เอาละ
หลังจากนี้คือไม่ช่วยเหลืออะไรแล้วไม่ยุ่งเรื่องคดีด้วยแล้ว

อยากรู้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวต้องรอดูนะ
ส่วนทางด้านฝากฝั่งของพริตตี้ดาที่บอกว่าเป็นเจ้าสาวเนี่ย
ก็ตกใจนะคะแล้วทีมข่าวของเราก็ไปถามเหมือนกัน
ซึ่งทางฝ่ายเจ้าสาวก็ยอมรับค่ะบอกว่าที่ผ่านมา
บอกว่าจะไปแจ้งความแล้วก็เลื่อนจริง
เนื่องจากว่าทีมผู้เสียหายฝ่ายจัดงานเนี่ยว่างไม่ตรงกัน
ก็เลยทำให้ต้องเลื่อนนัดที่จะไปแจ้งความหลายต่อหลายครั้ง
นายรณรงค์ก็คงเสียอารมณ์เหมือนกันนะ
บอกว่าเมื่อไหร่จะไปแจ้งความเมื่อไหร่จะไปแจ้งความ
ถ้าไม่แจ้งความมันก็ไม่เป็นคดีตามจับกลุ่มก็ไม่ได้

ใช่คือไม่งั้นตอนที่เสียท็อปเดินทางออกไปฮ่องกง
คือถ้ามันมีหมายจับออกมาก็สามารถควบคุมตัวได้แล้วไงคะ
และอีกอย่างพริตตี้ดาเขาก็บอกว่าจะเปิดโอกาส
ให้เสียท็อปกลับมาชี้แจงก่อนก็เลยยังไม่แจ้งความ
นี่ไงเขาบอกว่ารอวันที่เก้าจนวันนี้วันที่สิบแล้วเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเดี๋ยวต้องไปสอบถามข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายก่อนนะคะ
รายละเอียดเป็นยังไงอยากให้คุณผู้ชมติดตามกันทุกช่วงข่าว

แต่ทีนี้เราไปถามทางด้านพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
ก็ได้เปิดเผยถึงกรณีนี้บอกว่าที่เสียท็อปเดินทางไปที่ฮ่องกง
ตั้งแต่เช้าของวันที่ หก ตุลาคมคือวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ตอนนี้จากข้อมูลก็ยังทราบว่าเสียท็อปอยู่ที่ฮ่องกง

แล้วการอยู่ฮ่องกงตามกฎหมายอยู่ได้สามสิบวัน
โดยใช้หนังสือเดินทางนักท่องเที่ยว
และถ้าเกิดว่ามีการประสานหมายจับจากตำรวจพื้นที่ที่เกิดเหตุ

เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวต่อไป
แต่ทีนี้คุณเสียท็อปเขาไปให้สัมภาษณ์
เหมือนกับเป็นการเปิดหน้าโฟนอินกับรายการนะคุณผู้ชม

คือเขาบอกว่าเรื่องหนี้สินยังไงผมก็ต้องกลับไปรับผิดชอบ
แต่ผมไม่ได้นัดวันไม่ได้นัดเวลาที่จะกลับไปเคลียร์
เอางี้ถ้าผมเสร็จธุระแล้วผมจะกลับมาเคลียร์

เพราะว่าก็เป็นผู้ใหญ่ที่นับถือกันอยู่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาแน่นอน
เขาบอกว่าผมเปลี่ยนแค่สามครั้งในรอบห้าสิบปีนี่บ่อยตรงไหน

ถ้าหมอดูทักผมก็ไปเปลี่ยน
แต่เสียท็อปก็มีการยืนยันผ่านรายการนะคะ
บอกว่าเรื่องที่กล่าวหาว่าผมเป็นเสียกรรมลอ
ผมจะบอกว่ามันเกิดจากการบิดเบือนข่าว
ทำให้กลายเป็นกระแสและผมกลายเป็นผู้เสียหาย
ที่ทำให้ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ตั้งฉายาว่าเป็นเสียกรรมลอ
รอเขากลับมาแถลงแล้วกันนี่เขาไปทำธุระอะไรที่ฮ่องกง